พี่อาร์ตพระสุทธิ์เห็นแกล่ำโชว์กล้ามตลอดเวลา
อ้าวจู่มีภาพล้มหมอนนอนเสือ
หามส่งโรงพยาบาลด่วนแล้วในแคปชั่นบอกว่าฉันติดเชื้อ
ก็ตกใจอ้าวคุณผู้ชม
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยพี่อาร์ตก็หายแล้วนะคะ
กลับมาทำงานแล้วก็เพิ่งบวงสงละครเรื่องใหม่

จนถึงตอนจนถึงตอนนี้คุณพี่อาร์ตก็ยังไม่แน่ใจนะคะ

เพราะว่านอนนึกดีๆอะมันก็มีช่วงหนึ่งที่มีแมลงมากัดด้วยนะคะ แล้วเกิดการแพ้คุณผู้ชม ปรากฏว่านะคะพี่อาร์ตเนี่ยก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าปกติเป็นคน ค่ะ
แรงมาก เชื่อไหมอายุ สี่สิบ แล้วไม่เคยเป็นหวัดเลย เราก็นำเสนอข่าวตลอดแกแบบโอ้โหกล้ามฟิตแบบฟิตกล้ามตลอดเวลานะคะ

วันเดียวทำเอาเจ้าตัวน้ำหนักลดไปถึงสี่กิโลค่ะ

บอกว่าจมูกมันบวมออกมาเลย
เหมือนเป็นคนทำจมูกมาใหม่ๆอะเกือบตายอะดังนั้นจึงฝากเตือนแฟนๆทุกคนนะคะใครดูอยู่
ตอนนี้เรื่องความสะอาดไม้มือเนี่ยค่ะต้องทำความสะอาดอย่างดีค่ะทุกวันนี้เชื้อโรคแปลกๆมันกระจายไปอยู่ทุกที่เลยค่ะวันไหนภูมิเราตกอาจ

มันคือแบคทีเรียที่อยู่ในอากาศ
ซึ่งเราไม่สามารถควบคุมร่างกายได้เลยซึ่งเรา
ตอนนี้เรายังไม่แน่ใจว่ามันมาจากเชื้อแบคทีเรียขี้นกจริงหรือเปล่า
หรืออาจจะเพราะแมลงตัวเล็กเข้าไปต่อยข้างในหรือเปล่า
ผมงงมากผมงงมากว่า วันเดียว สี่โล

ก็ต้องระวังขึ้นนิดนึงแต่ว่าอันนี้ระวังแต่ไม่ระแวง นะคะก็ต้องใช้ชีวิตด้วยแหละค่ะแล้วก็ต้องออกมาข้างนอกเจอคนอื่นแต่ว่าเรื่องความสะอาดนะคุณผู้ชมมันต้องระวังไว้จริงๆอาหารการกินมือไม้ต่างๆเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยเข้าบ้านต้องแบบโอ้โห